ไปดูงูอีกที่คราวนี้เป็นงูจงอางนะครับ
งานชาวเมียนมาตกอกตกใจวิ่งหนีงู
แต่พี่กู้ภัยมาถึงบอกไอ้น้องหลบไปเดี๋ยวพี่จัดการ
มาจับด้วยมือเปล่าฟึบ
คว้าหมับจับไปได้เลยคุณ แต่นี่คือความชำนาญเฉพาะตัว ของพี่กู้ภัยเขานะครับครับ ใช่ใช่ค่ะ
เพราะเป็นหมองูเขามาจับได้แบบง่ายดายแบบนี้เลยฮะ
งูจงอางตัวนี้เนี่ยคือคนงานชาวเมียนมาเขาเห็นว่ามันเลื้อยเข้าไปซุกอยู่ใต้ซากสังกษี
แคมป์คนงานก่อสร้างในพื้นที่บ้านหนองกกหมู่สองตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่นะครับ

เจ้ากู้ภัยก็มาบรื้อไม้บรื้อสังกษีออกหางูปรากฏพบว่างูเนี่ยนอนขด
แล้วพี่เขาคุณดูสิเอามือดึงออกมาง่ายอย่างนี้
ค่ะ ดึงง่ายจริง

โอ้โหดึงกันอย่างนี้เลยแล้วตัวมันใหญ่มากนะคุณนะ
เป็นจงอางเพศผู้ยาวสามเมตรครึ่งนะครับ

เอาคุณเอาทำเป็นเล่นไป
นี่เขาเชื่อกันว่าเป็นงูเจ้าที่นะเนี่ย

นะครับแล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะฮะ
คนงานบอกโหพี่จับง่ายจัง
เมื่อเช้าพวกผมแค่เห็นมันเลื้อยนิดเดียว
พวกผมวิ่งหนีไปคนละทิศละทางแล้วนะฮะ

บางทีอากาศร้อนงูมันก็มาหลบเหมือนกัน
ซุกมาหลบอยู่ในที่ชื้นแฉะเหมือนกันนะครับ